แล้วมันจะดีไหมถ้าเกิดว่าการปอกทุเรียน

เพราะนี่เขาบอกว่าเจ้าของสวนทุเรียนทะเลจันทร์
เขาคิดวิธีทำทุเรียนไร้หนาม
และออกมาไลฟ์สดขายโอ้โหคุณ
ได้รับความสนใจจากชาวไทยชาวต่างชาติ
ถล่มทลายทุเรียนไร้น้
มันไม่มีหนามมันจะเป็นทุเรียนได้ไง

เจ้าของสวนเขาเป็นนุ่มวัยยี่สิบสองปี
ชื่อว่าคุณพานุพงศ์ประมวลสุข
เขาเกิดความคิดที่จะทำทุเรียนหมอนทองไร้หนาม
แล้วก็ไลฟ์สดขายทุเรียนหมอนทอง
มีลูกค้าซื้อตามออนไลน์เยอะมาก
เจ้าของเขาบอกว่าทำสวนทุเรียนตั้งแต่เด็ก

มีลูกค้ามาจากออสเตรเลียสั่งทุเรียนจากสวน
แต่บอกว่าให้เอาหนามออกด้วย
จะได้ไม่ถูกหนามตำแล้วก็ง่ายต่อการปอก
เขาก็เลยเกิดไอเดียทดลองแกะหนามทุเรียนออกค่ะคุณ
แล้วรู้ไหมเริ่มจากทุเรียนหมอนทองและพวงมณีนะ

พอเขาเอาหนามทุเรียนออกเนี่ยเขาจะเอา
เขาเรียกอะไรเอาผลทุเรียนที่อายุสี่สิบถึงห้าสิบวัน
หลังจากออกดอกบานหักหนามออกเลย

ก็คือเอาหนามมันออกก่อนก่อนที่มันจะโต
แต่คุณต้องหมั่นดูแลทุเรียนเนื่องจากว่าเปลือกมันจะบางลง
มันจะเสียหายจากโรคจากแมลงมันจะเน่าง่าย
ผลผลิตของฤดูการนี้ลองทำหมอนทองไร้หนามอีกครั้ง

สั่งซื้อเยอะมากชาวไทยสนใจไม่พอต่างชาติเนี่ยชอบ
ลูกค้าท่านใดสนใจทุเรียนไร้หนามนะติดต่อได้เลย
สวนทุเรียนทะเลจันทร์เขาจะไลฟ์สดขายผ่านเพจเขาทุกวัน
ลองไหมล่ะ คือไม่มีหนาม
แต่ข้างในก็เหมือนกันทั่วไป
ใช่ ทานง่ายทานสะดวกขึ้นเยอะเลย เขาเหรอ
คือเวลาปอกมันจะง่ายไงสำหรับ
แต่เขายังไม่ได้ปอกให้เราดูคือมันยังไม่ถึงเวลา
รอก่อนแต่เดี๋ยวรอถึงเวลา
เดี๋ยวจะให้ดูเลยแหละว่ามันเหมือนกับทั่วไปจริง